ผ่านมาเราได้รายงานถึงข่าวเศร้าของวงการบันเทิง
วันนี้ไปแล้วนะคะกับการจากไปของพี่ออสคีริบูลนั่นเองค่ะ
ซึ่งวันนี้ทางครอบครัวนะคะได้นำร่างพี่ออสค่ะ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขมาพิระตารามจังหวัดนนทบุรีค่ะ
พี่ออสคิริบูลนะคะจากไปด้วยโรคมะเร็งสมอง
ด้วยวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเจ้าตัวได้ป่วยด้วยโรคนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ
แล้วก็รักษาตัวมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งในวันนี้ทางครอบครัวได้นำร่างพี่ออสจากโรงพยาบาลจุฬา
เพื่อเตรียมไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะได้มีพิธีรดน้ำศพ
และสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรกนะคะ
โดยมีบุคคลในครอบครัวนะคะญาติญาติแล้วก็เพื่อนสนิท
รวมไปถึงบุคคลในแวดวงเพลง
แล้วก็วงการบันเทิงอีกหลากหลายแขนงมาร่วมงานไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยนะคะ
รวมถึงส่งกำลังใจให้กับภรรยาและลูกของพี่ออสด้วยค่ะ
ซึ่งพี่ปิงและพี่ชมพูฟรุตตี้นะคะ
สองเพื่อนสนิทของพี่ออสได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าทราบข่าวว่าพี่ออสป่วยเป็นมะเร็งมาพักใหญ่แล้วค่ะ

ก็ได้เห็นถึงแนวโน้มที่ดีในการรักษามาโดยตลอด
แล้วเขาก็ยังเชื่อนะคะว่าพี่ออสนั้นจะหายดีค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมานั้นได้เจอกันได้มีการพูดคุยกัน
มีการบอกต่อเรื่องราวดีร่วมกันอยู่ค่ะ
พอทราบข่าวว่าพี่ออสนั้นเพิ่งจากไปเมื่อวานนี้
บอกเลยว่าใจหายมากจริงนะคะ
โดยกำหนดการทางศาสนาจะมีการจัดขึ้นทั้งหมด เจ็ด วันค่ะ
และจะมีพิธีบรรจุศพในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ทางบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจ
และส่งกำลังใจกับครอบครัวของพี่ออสคีรีบูลด้วยนะคะ
และที่เห็นบรรยากาศที่วัดตอนนี้นะคะ

เพราะว่าเป็นบรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของพี่ออสคีริบูลนะคะ
ก็อยากจะมาส่งพี่ออสในวาระสุดท้ายนั่นเองค่ะ
ค่ะนะคะซึ่งพี่ออสก็อย่างที่ทราบกันนะคะ
เป็นนักร้องดังในตำนานจริงนะคะ
ก็ติดตามไทยรัฐทีวีของเราได้นะคะ
เดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศแล้วก็มีสัมภาษณ์นะคะ
เกี่ยวกับครอบครัวมาฝากแฟนแน่นอนนะคะ